ไปดูเรื่องของพี่น้องเกษตรกรกันบ้าง
เวลาเราไปชายหาดเราก็จะไปเห็นทะเลใช่ไหม
แต่คราวนี้ไปชายหาดไปเจอแตงโมรสหวาน
หลายคนบอกโอ้ปลูกตรงนั้นได้ยังไง

อันนี้เห็นบ่อย ปลูก เอาไม่ใช่มะพร้าวแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ปลูกเลย เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ปลูกแตงโมใกล้ชายหาดแล้วนะครับ

เขาก็มีการปลูกแตงโมสร้างรายได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเป็นชาวนานะครับ

หันมาปลูกแตงโมซะเลยดีกว่านะครับ

นี่คือพื้นที่ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำนะครับ
หลังจากชาวนาประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
ก็หันมาเพาะปลูกผลไม้แทนนะครับ
โดยเช่าพื้นที่ว่างไร่ละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ลงทุนเพราะปลูกแตงโมพันธุกินบรี
ด้วยระบบน้ำหยดประหยัดน้ำนะครับ

โดยจะมีพ่อค้าไปมารับซื้อนะครับ
แตงโมในราคาส่งไร่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยนะฮะ

หลังประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะครับ
โดยคุณอนงระหงทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

หันมาปลูกแตงโมในช่วงหลังฤดูธรรมนา
เนื่องจากแตงโมเป็นพืชอายุสั้น

ก็สามารถเก็บผลผลิตออกจำหน่ายได้

แล้วก็ได้ผลกำไรดี
ช่วยซ่อมน้ำตาพี่น้องชาวนาด้วยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดตรังกันบ้างนะครับ

ไปที่พื้นที่หมู่สองตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนนะครับ
โดยเจ้าของไร่แตงโมท่านหนึ่งคือ
คุณใจศรีอุ่นอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
บอกว่าอาชีพทำไร่แตงโม
สร้างรายได้ดีให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก
โดยเธอเองเพาะปลูกแตงโมสามสายพันธุ
คือพันโบอิ้งพยาวแล้วก็พันโรบิน

ในพื้นที่ดินชายทะเลบนเกาะสุกรแห่งนี้

รวมถึงเรื่องสภาพอากาศบนเกาะสุกรนะครับ
ก็ทำให้แตงโมมีรสชาติดีน้ำฉ่ำจริงเลยนะครับ
เนื้ออร่อยจริงและเป็นที่ต้องการของตลาด
โดยจะมีแม่ค้ามารับซื้อถึงเกาะเลยนะครับ
ราคากิโลกรัมละ สิบถึงสิบสอง บาท
ปกติแล้วเวลาที่จะไปซื้ออะไรจากเกาะ ครับ

แต่ว่าที่นี่ไปซื้อแตงโม นะครับ
ก็ทำให้แต่ละปีสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับ
ขณะเดียวกันบนเกาะสุกรก็ถูกรณรงค์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมถิ่นแตงโมหวาน
ได้ถึงไร่พร้อมสัมผัสธรรมชาติบนเกาะสุกร
สัมผัสแตงโมเลือกกันสดตัดกันจากต้น
แล้วก็รับประทานกันเฉาะได้เลย
แตงโมเขาเรียกผ่าใช่ไหม ใช่ค่ะนุ่น
ทะเล ริมทะเลจริง

แล้วก็ทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะโอ้โห
แตงโมเกาะสุกรเนี่ยอร่อยจริง ๆ นะครับหวานกรอบไม่มีใครเทียบเลย